ไปงานวัดเคยไปยิงปืนแล้วปลาโป่งอะไรพวกนี้

คนอื่นเขาทำกันได้จังเลยเราไม่ได้ตุ๊กตาสักตัว

แล้วที่คุณเคยไปเที่ยวไอ้กระสุนอย่างเงี้ไอ้ปืนยิงไอ้ไอ้หัวจุกน้ำปลาเนี่ย นะฮะ

อันนี้เกิดไม่ทันหรอกดูนั่งเงียบอย่างนี้
ไม่ทันแน่เลยยิงปืนจุกน้ำปลาเนี่ย
เอ้าแต่ว่าที่นี่นะฮะนึกว่าสิบบาทโดนไปเท่าไหร่ลองชมฮะ
เขาบอกว่าถ้ายิงกล่องสีบนกระป๋องร่วงสองลูกจะได้ตุ๊กตาทั้งร้าน
พอยิงล่วงไปสองลูกอ้าวไม่ได้เฉยเลย
แม่ค้าบอกว่าต้องสามลูก โอเค งั้นเราคิดว่า อ่า เอาใหม่ก็ได้
ก็เล่นไปทั้งหมดสิบ สิบถ้วยนะคะ พอให้เขาคิดตังค์
เขาคิดเป็นถ้วยละห้าสิบบาท เราอึ้งมากทุกคน
เราเล่นไปสิบถ้วยห้าร้อยบาทอะเพราะเราเข้าใจคิดว่าถ้วยละสิบบาท

อะเดี๋ยวดูป้ายนะดูป้ายแล้วถ้าเป็นคุณผู้ชมคุณ
คุณผู้ชมจะเข้าใจยังไงกระสุนถ้วยละสิบบาทมันไม่มีอยู่จริงครับ
ป้ายเขียนเอาไว้ไกลสิบบาทนะฮะก็เข้าใจว่ากระสุนถ้วยละสิบบาท
ใช่ใช่ อ่าตัวเบลอเลยเห็นไหมนะครับมันไม่ใช่
ราคาจริงคือถ้วยละห้าสิบ ขอไปฮะห้าสิบบาท
ร้านค้าทำป้ายหลอกลูกค้าทำตัวหนังสือเล็กอยู่บรรทัศน์สุดท้ายของป้าย
แถมเอาข้าวเอาของมาวางบังตาไว้อีกฮะงานนี้คุณแอร์เจ้าของคลิปเสียเงินไปห้าร้อยครับ
กับร้านยิงหนังสติ๊กแลกตุ๊กตาในคลิปจะเป็นงานตลาดย้อนยุคมหาสนุกลาดกระบังอยู่
อยู่ตรงข้ามซอยรัฐกระบังยี่สิบสองนี่ กติกาอะไรเนี่ย

คือไอ้ตัวนั้นนะมั้ง ให้ตกจากกระป๋องรับทันทีของรางวัล
ลูกละหนึ่งชิ้น อ่านั่นฮะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าข้างล่างมีอะไรอีกหรือเปล่า
นะครับไม่เพียงแต่คุณแอร์เท่านั้นมีคนอื่นชาวเน็ตบอกโอ้ย
โดนเหมือนกันปลาเป้ายิงปืนอะไรแบบนี้บางคนเสียเป็นพันนะ

เพราะไม่รู้ว่ากระสุนที่ยิงเขาคิดถ้วยละห้าสิบ
ไม่รวมถึงร้านปลาลูกโป่งนะครับที่ปลายังไงก็ไม่แตก
เอาทำไมอะลูกดอกมันทู่
เขาไปฝนไปฝนให้จนกลมปลา
น้ำหนักหัวเนี่ยมันจะเบี่ยงเบนไป เออ
นี่แหละครับตอนนี้เนี่ยมีคนที่เขาเคยทำงานในร้านแบบนี้ออกมาแฉ
ออกมาแฉเทคนิคของร้านบอกว่าเขาจะตั้งกระป๋องไม่เต็มแผง
ยิงยังไงก็ไม่ตกเขาบอกแบบนั้น